คุณผู้ชมครับยุคนี้สมัยนี้ต้องระวังฮะ
คือบางทีเราก็คิดว่ามันก็เป็นวิถีชีวิตประจำวันของเราไม่น่าเกิดอะไรขึ้น
ปรากฏว่าคนร้ายมิจฉาชีพเนี่ยมันเอากันดื้อ
อย่างชาวบ้านแถวตลาดพรพัฒน์ที่ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีถึงกับเซ็งฮะ
เอาถุงหมูสดเนี่ยใส่ไว้ท้ายรถกระบะเนี่ยครับภาพจากกล้องวงจรปิดจับไว้เลยนะฮะ
สามคนนี้เนี่ยเดินมาแล้วก็หนึ่งในสามก็ไปหยิบถุงเนื้อหมูที่วางอยู่หลังรถกระบะเนี่ยตรงกระบะท้ายเนี่ยนะฮะ
แล้วก็เดินไปเลยนะครับ เขาจอดรถไว้ที่หน้าปากซอยบริเวณหน้าอาคารพาณิชย์ในตลาดพรพัฒน์ซอยรังสิตปทุมธานี
ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี เดินมาก็เซไปเซมาด้วยนะครับ
นายสมเจตสภาพศรีอายุ สี่สิบสาม ปี เป็นผู้เสียหายไปแจ้งความกับตำรวจสภประตูน้ำจุฬาลงกรณ์เอาไว้นะครับ
โดยบอกว่าตัวเองเป็นลูกจ้างนะช่วงเช้าก็มีหน้าที่นำเนื้อหมูไปส่งให้กับลูกค้าย่านเมืองเอก
ก่อนจะไปส่งเนี่ยก็มาเอาเนื้อหมูที่ตลาดนี่แหละนะครับแล้วก็วางเนื้อหมูไว้ที่ท้ายรถกระบะ
หลังจากนั้นก็ไปทำงานต่อนะพอกลับมาที่รถอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่า ถุงเนื้อหมูหายไปแล้ว
ก็เลยรีบไปขอเปิดกล้องวงจรปิดในพื้นที่ดูก็พบว่ามีคนมาขโมยไป
มูลค่าของหมูที่ได้ไปเนี่ยในถุงนั้นก็เจ็ดกิโลกรัมประมาณพันกว่าบาทนะครับ
ขณะที่แม่ค้าขายเนื้อหมูที่อยู่ในตลาดพรพัฒน์นะครับนางสาวหนูการผามาลาอายุสามสิบเจ็ดปี
บอกกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับบอกว่าเหตุการณ์คนร้ายขโมยเนื้อหมูที่อยู่ในตลาดนั้น มีเป็นประจำ
หลังจากที่เราเอาเนื้อหมูไปส่งให้กับลูกค้าลูกค้าก็มักวางไว้ที่หลังรถ
ถ้าเป็นรถกระบะถ้าเป็นจักรยานยนต์ก็วางไว้ที่ตะกร้าหน้ารถ
คนร้ายก็แอบมาหยิบเนื้อหมูไปหยิบของอย่างอื่นไป
เพราะฉะนั้นก็มักจะเตือนลูกค้าอยู่เป็นประจำว่าเวลาซื้อของอะไรแล้วไปวางที่รถน่ะ
มีคนเฝ้าหน่อยนะมันไว้ใจไม่ได้นะ
ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกปัณพัฒน์เดชโชติพิสิทธิ์ภูมิกับการสพประตูน้ำจุฬาลงกรณ์บอกว่า
ได้ส่งชุดสืบสวนไปติดตามจับกลุ่มตัวแล้วนะครับ
แล้วก็ไปจับผู้ต้องสงสัยได้สองคนตามที่อยู่ในภาพจากกล้องวงจรปิด
นำมาสอบสวนแล้วแต่คนที่เป็นคนเดินมาหยิบเนื้อหมูไปจากท้ายรถกระบะ
ยังจับไม่ได้อีกสองคนเนี่ยมาด้วยกัน
แต่อีกคนนึงคนเนี่ยเลยคนนี้ยังจับไม่ได้
เรื่องต้นพบว่าทั้งสามคนเป็นคนเร่ร่อน